ไปดูเรื่องของความฮือฮากันหน่อย
เกิดขึ้นที่ตลาดสดเทศบาลสองอ่างทอง

มาหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกปัดนะคะ

รู้แต่ว่าเป็นหลวงตายูนแล้วก็ยังเป็นปริศนาด้วย
ว่าหลวงตายูนมาจากไหน มาได้ยังไง นั่นน่ะสิฮะ
ไปดูวินาทีที่แจกของขลังกันหน่อยค่ะ
จริงก่อนชาวบ้านจะไปรุมนะฮะก่อนภาพนี้พระท่านโยนก่อน
ตอนแรกไม่มีคนสนใจพระท่านโยนใส่เลย
โยนใส่คนรับทันก็รับทันไม่ทันก็โดนตัวกันไป โอ้
ตกพื้นก็เก็บพื้นอะไรแบบนี้คนก็เอ๊ะท่านมาจากไหน

กันปากต่อปากแหละว่ามีพระเนี่ยมาแจกของขลัง
ชาวบ้านก็อย่างที่บอกไปที่คุณทัศนัยบอกไป

บางคนถูกเคาะหัวด้วยหนังสือสวดมนต์ตามภาพที่เห็นไปเมื่อสักครู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเช้าที่ตลาดสดเทศบาล
ในตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง
ของขลังที่แจกก็มีทั้งกำไรลูกปัด
วิธีการแจกก็อย่างที่เห็นกันไปโยนให้ก็มีหยิบให้ก็มี
ชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาก็กรูกันเข้าไปเก็บเอาไว้บูชา
นำเงินใส่บาททำบุญกันคึกคัก
นอกจากแจกกำไรลูกปัดแล้วก็ยังมีพระเครื่องด้วยนะคะ

ทีนี้ไปสอบถามลูกศิษย์ทราบว่าพระท่านชื่อ
หลวงตายูนกะตะปุญโยมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แต่แต่ทำไมถึงมาเดินแจกของขลังที่จังหวัดอ่างทองล่ะ
ถามว่ามีใครรู้ไหมไม่มีใครทราบ
เมื่อวานนี้หลังจากแจกของเสร็จก็หายไปเลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวเองพยายามตามหาเพื่อจะสอบถามท่านแต่ก็ไม่พบ
ล่าสุดเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวกลับไปที่ตลาดอีกครั้ง
เพื่อจะไปเจอก็ไม่มาท่านก็ไม่ได้มาแจกอีกนะคะ
จากการตรวจสอบหนังสือที่แจกเนี่ยให้ชาวบ้านเนี่ยพบว่า
อยู่ที่วัดห้วยทรายใต้ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปต่อเลยนะคะ
ก็ทราบว่าพระอาจารย์ยูนกะตะปุญโญเนี่ยเคยจำพรรษาที่วัดห้วยทรายใต้จริง
แต่ว่าย้ายออกไปจากวัดแล้วประมาณ ห้าถึงหก ปี
แล้วก็ไม่ทราบว่าปัจจุบันสังกัดอยู่ที่ไหน
จากการสอบถามลูกศิษย์ก็บอกว่าท่านอยู่แม่สาย
กำลังจะไปตรวจสอบนะคะว่าวัดแม่สายอยู่ที่ไหน
และก็ยังคงเป็นปริศนาอีกว่าพระอาจารย์ยูน
ทำไมถึงมาแจกของขลังให้กับชาวจังหวัดอ่างทอง อืม
แต่ก็รับกันไปทั่วหน้านะครับ